มาดูข่าวความสูญเสียนะคะถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่เหมือนกัน
สำหรับวงการการศึกษาค่ะ โดยวงการการศึกษาและการเมือง
ต้องสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าไปอีกหนึ่งท่าน ซึ่งก็คือศาสตราจารย์ลิขิตธีระเวคิน
โดยเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งในอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ศาสตราจารย์ลิขิตธีระเวคิน
วัย เจ็ดสิบห้า ปี ราชบัณฑิตและนักวิชาการชื่อดังด้านรัฐศาสตร์
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ด้วยโรคมะเร็งหลังเข้าพักรักษาตัวตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ศาสตราจารย์ลิขิตเป็นนักวิชาการที่เชี่ยวชาญการเมืองไทย
เป็นอดีตคณะบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
สมัยรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
เคยเป็นอดีตหัวหน้าพักพลังแผ่นดินไทย
และเคยได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักไทย
ส่วนผลงานด้านวิชาการเคยได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ
สาขารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ สภาวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้า
และเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งเป็นราชบัณฑิตประเภทสังคมศาสตร์
สาขาวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เมื่อปี สองพัน
จะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้เวลาห้าโมงเย็นที่วัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพค่ะ